เรื่องนี้สลดใจเหลือเกิน
คุณป้าท่านหนึ่งท่านก็โรครุมร้าวหลายอย่าง
ลูกที่เป็นลูกบุญธรรมก็เลยพานั่งรถซาเล้งไป

คนชะลาที่อยู่ในบัญชีนะเอากดออกมาใช้จ่ายอะไรบ้าง
ลูกก็ขึ้นไปทำธุรกงธุรกรรม
ลงมาแม่เสียชีวิตอยู่คารถซาเล้ง สภาพอย่าง
จอดอยู่ข้างธนาคาร
โอ้โหยังไม่ทันได้ใช้เงินเลยคุณแม่

แต่ว่าก็มาจิตใจเนอะแม่ก็ปวดเป็นหลายโรคอะไรอย่างนี้นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณด้านหน้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตร
หรือว่าทกศสาขาเมืองอุทัยธานีครับ
ผู้เสียชีวิตคือนางจันเพ็ญสุมริยาอายุหกสิบเจ็ดปี
ก็เนี่ยฮะอยู่ที่รถซาเล้งที่เข้ามากันกับลูกเขาเนอะนะฮะ
แล้วก็มีผ้าสีเขียวเป็นผ้าห่มคุมร่างเอาไว้
สอบถามนายสมโพธิอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นลูกบุญธรรมของผู้เสียชีวิต
บอกนะครับว่าตอนเก้าโมง
ก็หวังจะเอาเงินเบี้ยยังชีพที่คุณแม่ได้เนี่ย

ในบัญชีแม่มีเงินเบี้ยยังชีพอยู่สักประมาณ สามพันสองร้อย บาท
อะพอไปก็ต้องเอวเอาคุณแม่ไปด้วย
เอาเอกสารไปตนก็ขึ้นไปทำเอกสารด้านบนธนาคารให้
แต่โดยแม่เป็นโรครุมร้าวหลายอย่าง
มีทั้งโรคไตความดันเบาหวานต่าง
ก็แม่ก็นั่งนอนรออยู่ที่รถนะฮะ

อ้าวภาพที่เห็นคือคุณแม่สะอึกสามเฮือก

แกติดเตียงแล้วแกมาเบิกมาถอนไม่ได้

อ๋อ แล้วแกไม่ได้กินยาไม่ได้รักษาแกดื้อ อ๋อ

อยู่ดีแกพับล่วงไปเลย

อยู่แกสะอึกสามทีแล้วก็เสียเลย อ๋อ โอ้ก็ขอ

เมืองต้นญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะเข้าใจว่าท่านก็เป็นโรคหลายอย่าง
แล้วก็นำร่างไปประกอบพิธีที่วัดทุ่งแก้ว
ก็มีญาติแค่สิบคนนะคุณ
ไปร่วมงานเนี่ยพอเสียเขาก็เอาโรงศพมาให้เลย

ทีนี้สามีของผู้ตายคุณสมชายอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว
บอกว่าโอ้ยภรรยาผมอะนะป่วยเรื้อรังมานานแล้ว

คุณหมอก็ให้กินยาไปแต่อาการไม่ดีขึ้นเลย
ตอนเช้าก่อนภรรยาจะไปธนาคารนะ

นะแต่ไม่คิดว่าโอ้ยเมื่อเช้าจะป้อนข้าวภรรยาเป็นมื้อสุดท้ายในชีวิต
ไม่คิดว่าจะจากไปก่อนแล้วไปเสียชีวิตอยู่หน้าธนาคารซะด้วย
อะไรแบบนี้ฟังเสียงสามีครับ ผมยังไม่อยากอยู่เลยแต่เช้าป้อนข้าวถามว่าเลิก

เพราะท่านเป็นเส้นเลือดในสมองแตก

เขาญาติก็บอกว่าจะมีหน่วยงานไหนไหม

ในวันที่ยี่สิบสามมกราคมเพราะว่าก็ไม่มีงงมีเงิน
ญาติก็มาร่วมงานแค่สิบคนเท่านั้นเองนะครับ
ก็ถ้าเกิดว่าหน่วยงานไหนสามารถไปช่วยดูแลได้
ก็ฝากดูแลคุณตาเพิ่มเติมเพราะว่าท่านก็ป่วยหนักเหมือนกันนะครับ